ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ตามความคืบหน้ากันเลยนะครับ
เหตุการณ์ที่อุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมมาก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเต้ยหญิงสาววัยยี่สิบสามปี
เธอถูกคนร้ายแทงจนเสียชีวิต
อยู่ที่หน้าลิฟต์บนชั้นเจ็ดของคอนโดที่อาศัยอยู่
เมื่อคืนนี้ปิดคอนโดหาคนร้ายกันทั้งคืนนะฮะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เจอตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
เป็นคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกันนั่นแหละ ค่ะ
หลังก่อเหตุแล้วหลบหนีไปไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากัน
แต่ว่าดูหน้าคนร้ายก่อนนายนัทชัยอาจสามารถอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เนี่ย
ตำรวจเนี่ยเจอตัวแล้วแล้วพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือเขาสารภาพว่าแค่เข้าไปหวังจะชิงทรัพย์นะ อ่า อืม
บอกว่าต้องการจะชิงทรัพย์เท่านั้น ไม่ได้จะไปข่มขงข่มขืนอะไรทั้งสิ้น ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของห้องกลับมาแล้วเจอเนี่ยก็เลยมีการต่อสู้ก็เลยแทงเขาจนเสียชีวิต
วันนี้พาไปทำแผนนะฮะในคอนโดที่เกิดเหตุโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านเนี่ยมารอดูหน้ากันนะฮะคือหวิดจะลุมประชาธรรมกันเลยครับ
ขอโทษ

ผู้ต้องหาหมวกกันน็อกเต็มใบสีแดงนะฮะ ที่ตำรวจคุมตัวมาเนี่ยครับ

คือคนมารอดูหน้า ใช่ฮะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่คอนโดมิเนียมแห่งเนี้ย สิบชั้นสองร้อยกว่าห้องเนี่ย เขาอยู่ชั้นสามนะคะ ใช่ครับ โอ้โห ครับ
คนร้ายคนนี้เขาพักอยู่ที่ห้องชั้นสาม
บางคนตอนที่เจอยังไม่เจอคนร้ายยังไม่ได้ตัวเนี่ยย้ายหนีเมื่อย้ายหนีเลยนะ ไม่กล้าอยู่นะฮะ ค่ะ
มีชาวบ้านมาดูกันเต็มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ตะโกนสาบแช่งด่าทอนายนัทชัยอาจสามารถอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่ใช้มีดแทงนางสาวอินทุออนกอหารหรือว่าน้องเต้ยวัยยี่สิบสามปีเสียชีวิตที่หน้าลิฟท์ชั้นเจ็ด
คอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ
เป็นคอนโดที่เป็นตึกอาคารบีสองนี่คือน้องเต้ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านหวาดภาวะกันมาก
หลังจากจับตัวคนร้ายไม่ได้เมื่อคืนนี้ก็ปิดตึกสแกนคนเข้าออกทั้งตึก
หาทุกห้องยังไม่เจอตัว บางคนนี่บอกย้ายออกก่อนดีกว่า
เมื่อคืนนี้สุดท้ายเนี่ยตำรวจสามารถตามไปควบคุมตัวนายนัทชัยได้นะครับ
เป็นคนที่อยู่ตึกเดียวกับผู้ตายนี่แหละแต่อยู่ชั้นสาม ค่ะ
เต้ยอยู่ชั้นเจ็ดแล้วก็เอาไปสอบปากคำเอาไปเค้นสอบ
สุดท้ายยอมรับสารภาพนะฮะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของบาดผงบาดแผลอะไรพวกนี้ด้วย
คือสุดท้ายต้องยอมรับสารภาพ นี่ตำรวจคุมตัวลงมาจากคอนโดหลังจากทำแผนเสร็จนะฮะ
ชาวบ้านนับร้อยเนี่ยตะโกนด่าทอสาบแช่งด้วยความโกรธแค้นนะครับ
บางคนพยายามจะฝ่าแนวกั้นตำรวจเข้าไปหาเลยนะฮะ
ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้นะครับแล้วก็นำขึ้นรถตู้ไปนี่
อย่างนั้นนี่ไม่รอดแน่ส่วนการทำแผนเนี่ยวันนี้ตำรวจคุมตัวมาตอนบ่ายนะฮะ
สพบังพลีนะครับ คุมตัวนายนัทชัยไปทำแผนที่คอนโดที่เกิดเหตุนะฮะ
ตำรวจคุมตัวขึ้นไปข้างบนไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปติดตามดูเรื่องการทำแผนนะฮะ
ก็เกรงว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายขึ้นก็ได้หรือว่าเจ้าของพื้นที่อาจจะไม่ยอมอันนี้ก็เป็นสิทธิ์นะเนาะ
นี่ฮะแต่ชาวบ้านมารอกันเยอะเลยนะครับทำแผนในอาคารที่เกิดเหตุทำแผนทั้งหมดเจ็ดจุด
จุดแรกเป็นจุดที่ผู้ต้องหาคือนายนัทชัยบอกว่านั่งดื่มเบียร์อยู่ตรงระเบียงหน้าลิฟท์ชั้นเจ็ดก็คือชั้นเกิดเหตุ
เต้ยเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตคือถูกแทงในห้องแล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ที่หน้าลิฟท์
จุดที่สองก็คือห้องที่เกิดเหตุห้องของน้องเต้ยผู้ตาย ห้องบนชั้นเจ็ดนะฮะ
จุดที่สามเป็นจุดทางเดินชั้นหก ทางเดินของช่วงบันไดหนีไฟจุดที่มีพยานเนี่ยเจอผู้ต้องหาตอนที่ก่อเหตุแล้วหลบหนี
จุดที่สี่ เป็นชั้นสามเป็นจุดที่ผู้ต้องหาบอกว่าไปขโมยเสื้อผ้าจากราวตากผ้า
จุดที่ห้าเป็นจุดที่ผู้ต้องหาเดินจากชั้นสาม ไปบนชั้นห้าซึ่งจะมีห้องว่างอยู่ห้องนึง ค่ะ
จุดที่หกเป็นจุดในห้องว่างบนชั้นห้าจุดนี้ผู้ต้องหาเข้ามาในห้องนี้เพื่อมาเปลี่ยนเสื้อ
เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มเพื่อหลบหนี แล้วก็จุดที่เจ็ด เป็นจุดในห้องพักของผู้ต้องหาซึ่งอยู่ชั้นสาม
อยู่อาคารเดียวกันกับผู้ตายแต่ผู้ตายอยู่ชั้นเจ็ด ตำรวจทำแผนอยู่สิบนาทีนะครับ
หลังจากนั้นก็นำตัวนายนัทชัยผู้ต้องหาเนี่ยลงมา แล้วก็นำขึ้นรถตู้ไปสอบปากคำไปดำเนินคดีเพิ่มเติมที่สภ.บางพลี
ระหว่างที่ผู้ต้องหาเดินลงมาเนี่ยก็ยกมือไหว้เอ่ยปาก ขอโทษขอโทษอยู่นะ เนี่ยฮะพูดอยู่สองสามครั้งนะครับในช่วงเวลาเนี้ย
คุณผู้ชมคะตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปเลย คือมันเป็นการทำแผนท่ามกลางเสียงด่าทอของผู้คน ครับ
คุณผู้ ชมดูภาพมุมสูงคนมารอดูอะ นี่คนมารอดูการทำแผนนะคะ ไหน จะลูกบ้านไหนจะพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นไหนจะนักข่าว คนมารอดูเยอะมากดูสิคะเนี่ย อืมโอ้โห เออ ครับ ใช่ครับ
ขนาดลูกบ้านที่อยู่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ตัดสินใจที่ย้ายออกไปแล้วอะขนาดเขาย้ายออกไปแล้วนะเขาขอรอดูหน้าคนร้าย เขาย้อนกลับมาดู กลับมาดูเลยนะ
สูงสุดประหารชีวิตไปเลยได้ไหม
สงสารผู้เสียชีวิตค่ะ
รับไม่ได้ที่คนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกัน
จะมาก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมกันขนาดนี้

ที่ผู้ต้องหาฆ่าผู้หญิงอย่างโหดเยี่ยม
ระวังนะ

เครียดแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงพี่วันนี้?
โอ้โห เกียรติมากตายนะ

เข้าไปประสงค์แล้วก็หวังจะข่มขืนด้วย

ไปค่ะ บอกอะไรเขาอีกไหมคะตัวผู้ต้องหาคนนี้

ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ

เพราะมันทำจนเกินไปอะพี่
เราเคยเจอเขาเคยเห็นเขามาก่อนไหมคะก่อน
ค่ะน้องคนที่เขาตายก็คือเคยเห็นค่ะรู้จักกันด้วยค่ะ

สงสัยแล้วก็ส่งข้อความกันเข้ามา

คุ้มกันผู้ต้องหาอะไรขนาดนี้
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้ว่า
คุ้มครองคุ้มกันผู้ต้องหาอะไรขนาดนี้หรอกครับ
เพียงแต่ว่าถ้าปล่อยให้มีการเข้ามารุมทำร้าย
จนเกิดการบาดเจ็บหรือว่าเกิดตายขึ้นมาเนี่ย
มันจะเป็นคดีซ้อนคดี คือคนที่ไปทำร้ายเขาก็ก็ต้องถูกแจ้งความไปอีก ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามหน้าที่ของตำรวจเขานั่นแหละครับ
ก่อนจะนำตัวไปทำแผนเนี่ยถ้าเราจะไปดูเรื่องของพฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนจะไปทำแผนเนี่ยทางสพบังพลีที่สมุทรปราการเนี่ยนะฮะ
ได้มีการแถลงข่าวก่อนเรื่องการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาแล้วก็พฤติกรรมต่างที่สารภาพเบื้องต้น
นี่นะฮะนี่ตอนแรกตอนที่คุมตัวมาได้นะครับทุกผู้ชมครับ
พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งวันนี้มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วย
บอกว่าผู้ต้องหาก็คือนายนัทชัยอาจสามารถวัยสามสิบเอ็ดปีเนี่ย
ให้การบอกว่าอย่างนี้บอกว่าวันเกิดเหตุ
เขาบอกเขาสวมเสื้อสีขาวกางเกงขาสามส่วน
แล้ววันนั้นลงมาซื้อเบียร์ที่ด้านหน้าคอนโด

ก็อย่างที่เราทราบคอนโดแห่งนี้ที่เกิดเหตุ
จะมีกล้องวงจรปิดอยู่แค่ชั้นล่างชั้นเดียว
นี่ฮะนี่คือผู้ต้องหา
เป็นกล้องวงจรปิดมุมเดียวกับที่น้องเต้ยที่ใส่เสื้อแล้วมีผ้าคลุมสีส้ม
ที่มากดลิฟต์แล้วก็ไปซื้อของเลย
นี่ฮะวันนั้นเนี่ยสวมเสื้อสีขาวตัวนี้แล้วก็กางเกงลักษณะแบบนี้

จากนั้นก็ขึ้นคอนโดไปไปที่ชั้นห้า
เพื่อไปเปลี่ยนเป็นเสื้อสีน้ำเงินในห้องว่างที่ชั้นห้าจะมีอยู่ห้องนึง
ห้องตัวเองเนี่ยอยู่ชั้นสามนะ ค่ะ
ห้องนี้นี่แสดงว่าในคนนี้เนี่ยคือรู้ว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่

ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อสีน้ำเงินที่มีชาวบ้านเขาเห็นว่าใส่เสื้อสีน้ำเงินหนี
แล้วเดินขึ้นบันไดหนีไฟ
ไปอยู่ที่ระเบียงหน้าลิฟท์ชั้นเจ็ด
ไปนั่งดื่มเบียร์อยู่ตรงนั้นดื่มเบียร์จนหมดขวด
พอดื่มเบียร์หมดขวดผู้ต้องหาบอกว่ามองลงมาข้างล่างคอนโดเนี่ย
เห็นน้องเต้ย เดินลงมาล่างคอนโดมารับอาหารจากพนักงานส่งอาหาร
ก็เลยเดินไปอยู่ที่ห้องของผู้ตายเขานะคือเดินไปที่ห้องเขาเนี่ย
ผู้ต้องหาอ้างว่าลองเอามือบิดลูกบิดประตูก่อนพบว่าประตูไม่ได้ล็อก
ก็เลยแง้มประตูแล้วก็เปิดเข้าไปดูเห็นว่าในห้องเนี่ยไม่มีใคร
แล้วคงเห็นว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาลงไปอยู่ข้างล่าง
นี่แสดงว่ามันรู้ว่าน้องเต้ยเขาอยู่ห้องไหน
ทีนี้พอดูแล้วเนี่ย เห็นว่าในห้องเนี่ยมีกระเป๋าอยู่สองใบวางอยู่บนที่นอน
แล้วเจ้าของห้องไม่อยู่ก็เลยเปิดประตูเข้าไปเพื่อจะไปเอากระเป๋า
จังหวะนั้นน้องเต้ยกลับมาที่ห้องพอดี
นายนัทชัยอ้างว่าก็เลยเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ
รออยู่ในห้องน้ำอยู่ยี่สิบนาที
จนน้องเต้ยเจ้าของห้องกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
ตั้งใจว่าจะแอบออกมาจะย่องออกมาจากห้องน้ำ
หยิบกระเป๋าแล้วก็จะออกจากห้องไป
แต่พอออกมาจากห้องน้ำน้องเต้ยเห็นพอดี
ก็เลยส่งเสียงร้อง ก็เลยเข้าไปใช้มือข้างซ้ายเนี่ยปิดปากผู้ตาย
แต่ถูกผู้ตายเนี่ยกัดที่นิ้ว
คือผู้ต้องหาบอกว่าถูกกัดเข้าที่นิ้วกลางนะจนตอนนั้นสะบัดหลุดจากมือเขา
ก็เลยใช้มีดที่พกมาด้วยเนี่ยคมคู่
เต้ยตอนนั้นก็เลยหนีเข้าไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
นายนัชชัยบอกว่าก็เข้าไปลากน้องเต้ยออกมาจากตู้เสื้อผ้า
แล้วมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น
ผู้ต้องหาอ้างว่าตอนนั้นก็เลยพลั้งมือ มีดเนี่ยแทงเข้าไปโดนที่ต้นขาของเจ้าของห้อง ค่ะ
หลังเกิดเหตุด้วยความตกใจก็เลยวิ่งหนีออกจากห้องไปก่อน
ก็วิ่งไปทางบันไดหนีไฟมาที่ชั้นหกก็มาเห็นคนในคอนโดคนหนึ่งที่เขาบอกเป็นพยานเขาเห็นอะ
ว่าผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินอะจากนั้นก็เลยวิ่งต่อลงไปไปถึงชั้นสาม
วิ่งลงมานะชั้นหกแล้วมาที่ชั้นสามเนี่ยตอนนั้นชั้นสามคือชั้นของห้องพักของตัวเอง
แต่ไม่กล้ากลับเข้าห้องเพราะว่ามีเลือดเนี่ยติดตามตัวมาตอนที่แทงน้องเต้ย
ตัดสินใจเดินเลยห้องพักตัวเอง แล้วไปเจอราวตากผ้าที่ระเบียงใกล้ลิฟต์ก็เลยไปหยิบเสื้อสีเหลืองที่มีคนตากเอาไว้เนี่ยหยิบมาตัวหนึ่ง
แล้วก็เดินวนกลับมาที่บันไดหนีไฟนะ แล้วขึ้นบันไดวนไปที่ชั้นห้าซึ่งตรงนั้นจะมีห้องว่างอยู่ห้องนึง
ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อสีขาวที่ถอดวางเอาไว้ก่อนหน้านี้
แล้วเอาเสื้อสีน้ำเงินที่เปื้อนเลือดเนี่ยม้วนแล้วก็ยัดใส่ชะโครก
แล้วเอาปลอกมีดเนี่ยทิ้งเอาไว้ก่อนจะใส่รองเท้าที่ถอดเอาไว้
เดินลงมาที่ห้องพักของตัวเองที่ชั้นสามแล้วกลับเข้าห้อง
ไม่เปิดไฟปิดไฟเอาไว้ เพราะว่าแม่กับภรรยาเนี่ยหลับไปแล้วไม่เปิดไฟ
เกรงว่าเดี๋ยวจะมีคนเห็นคราบเลือดก็เข้าห้องแล้วก็ไปอาบน้ำชำระร่างกาย
นายนัทชัยบอกว่าจากนั้นไม่นานมีตำรวจมาเคาะประตูห้องนะฮะ
มาขอถ่ายรูปมาทำประวัติก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะถูกเชิญตัวไปสอบปาก
ไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็พิมพ์รอยนิ้วเท้าด้วยรอยเท้าด้วย
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ได้ม้วนกางเกงที่ใส่ก่อเหตุเนี่ยยัดไปในกางเกงที่ไปกับตำรวจนั่นแหละ
แล้วอ้างกับตำรวจว่าเนี่ยจะมาเข้ากะทำงานนะ
ตำรวจก็เลยพามาส่งที่ริมถนนบางนาตราดกมสิบสอง
ตรงนั้นก็เลยเอากางเกงเนี่ยโยนทิ้งน้ำใต้สะพาน
ก่อนจะเรียกแท็กซี่กลับมาที่คอนโดที่ห้องพัก
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยก็ขับรถไปทำงานที่ห้างแห่งหนึ่งแถวบางพลี
ไปทำงานตามปกติก่อนที่ตำรวจจะไปจับตัว
นายนัทชัยเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เมานะฮะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เมา
แต่เคยเสพยาเสพติดแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เสพยา

ตอนนั้นก็คิดตัดสินใจจะวิ่งแล้วก็ฉกกระเป๋าแล้วออก ในไหวผมตัดสินใจอยู่ประมาณยี่สิบนาที ผมก็ก้าวออกมาน้องก็ หันหลังมาเห็นผมกำลัง
มาพอดี เลยตะโกนขอความช่วยเหลือครับ แล้วเราเมาไหมเมื่อคืนเมาไหม วันเกิดเหตุเมาไหม เมาไหมไม่ได้เมานะครับ เพราะว่าเบียร์ที่ มีสติครับ เพราะว่าเบียร์ที่กินไปก็ว่ามัน
ผมเป็นคนเคยเสพยาครับแต่วันนั้น

นั้นมันก่อเหตุออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ศึก
มีสติสัมปชัญญะดี ไม่เมา

ในระหว่างที่ลงจากชั้นห้ามาชั้นสามก็วิ่งไปใส่ไฟ

ที่ผมจำได้ก็จากชั้นห้าลงมาชั้นสามผมจะลงเมนกลาง

ก็ไม่ได้เปิดไฟอะไรก็ดิ่งเข้าห้องน้ำ
ชำระทำความสะอาดเลยครับ

ที่ที่เปลี่ยนมาสีขาว

คือจากที่คุณภาคภูมิเล่าไปเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาตั้งข้อสังเกต
และถามอยู่สักสองสามเรื่องเหมือนกัน

ผู้เสียชีวิตเนี่ยทำไมไม่ได้ล็อกเออ

เขาก็คงจะกะว่ารีบลงรีบขึ้น

ว่าคุณแค่จะขโมยของน้องเขาหลบแล้ว

คุณยังลากเขาออกมาจากห้องกระชากเขาออกมาจากตู้เสื้อผ้า

แต่เข้าต้นขาซ้ายนี่เส้นเลือดใหญ่นะฮะ

น้องเขาก็พยายามเนี่ยตะเกียกตะกายไปถึงหน้าลิฟต์เนี่ย
ใช่ค่ะก็เลยเห็นเป็นรอยเลือดเต็มเลยอะค่ะ ครับ

แกะรอยจนจับคนร้ายคนนี้นะคะ

คือตำรวจเขาตรวจค้น

ก็ล้อมทั้งอาคารเลยนะคะ
แกนคนเข้าออกทุกคน

ชั้นสามที่มีห้องพัก
ของผู้ต้องหาอยู่ตำรวจบอกว่า

หมายเลขหนึ่งขออนุญาตไม่บอกเลขห้องก็แล้วกัน

บันทึกภาพผู้ต้องหาเขายืนถือ

ค่ะไอ้ตรงเนี้ยสำคัญเพราะ
เขาคือคนที่เคยขึ้นไป

เคาะเปิดตามห้องต่างอะครับตำรวจเลยย้อนกลับไปตรวจสอบดูรูปภัณฑ์สันธารทำประวัติทุกรายเลย
ก็เลยมั่นใจว่าคนนี้แหละ คนร้ายน่าจะเป็นคนนี้แหละ
จนไปเจอคนร้ายอยู่ในห้องพักนะคะนายนัทชัยคนนี้
และตำรวจบอกเลยว่ามันมีพิรุธเยอะ
คือเหมือนกับเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่
พยายามที่จะทำลายหลักฐานล้างเนื้อล้างตัว
คือที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้ค่ะ

นิ้วกลางของมือซ้ายมีแผลนะคะ
นี่คือหลักฐานสำคัญมาก
นี่ก็เลยค่อนข้างจะมัดตัวได้ค่อนข้างชัด

ที่เขาสารภาพบอกว่าตอนเอามือปิดปากแล้วน้องเต้ยกัด

หลักฐานในห้องพักเนี่ยนะคะ
ในห้องน้ำเนี่ยมันมีคราบเลือด
อ่างล้างหน้าที่ภาชนะตักน้ำมันมีคราบเลือด

นำตัวพยานมาชี้สุดท้าย
นายนัทชัยรับสารภาพ
แต่ที่รับสารภาพไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ใช่สำนึกผิดตำรวจบอกคือจำนวนด้วยหลักฐาน
จำนวนด้วยหลักฐานก็เลยต้องรับสารภาพ

นายนัทชัยใส่เสื้อสามตัวนะคะ
ตอนแรกเป็นเสื้อยืดแขนกุดสีขาว
แล้วเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดแขนกุดสีน้ำเงินใส่ตอนก่อเหตุ
แล้วขโมยเสื้อสีเหลืองของลูกบ้านเปลี่ยนเพื่อหลบหนี
แล้วก่อนหน้านี้ ตัวนายนัทชัยคนนี้
เคยมีพฤติกรรมเดินตามชั้นต่างของคอนโดค่ะ
แล้วพยายามจะเปิดห้องของคนนั้นคนนี้
พยายามจะบิดลูกบิดดูว่าห้องไหนล็อกบ้างไม่ล็อกบ้าง ครับ
ทีนี้มันเลยสอดคล้องกันหมดเลยว่ามันใช่แล้ว
คนนี้แหละที่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้นะคะ
จับมีดเนี่ยในลักษณะคว่ำมืออย่างนี้ แทงลง
ซึ่งก็สอดคล้องกับน่าเชื่อถึงน้ำหนัก
ที่ทำให้เกิดบาดแผลขนาดขนาดใหญ่ได้

มีดก็คมด้วยก็เลยทำให้เกิดแผลใหญ่
แผลที่เกิดขึ้นกับศพเนี่ยมีแผลเดียวนะครับที่บริเวณต้นขาซ้าย
แต่ว่าสันนิษจากที่คุยกับนายแพทย์และสันนิษฐานว่าไปโดนเส้นเลือดใหญ่
พอเวลาเมาเดินไปก็ จะพยายามไปบิดลูกบิดหน้าห้อง
หลายครั้งก็เจอเจ้าของห้อง ก็ ตกใจก็วิ่งหนี
แล้วก็ประกอบกับใน พนักงานสวนที่โรงพักสภ.บางพลีเนี่ยนะครับได้ตรวจสอบแล้ว
ก็ยังยังไม่มีการแจ้งความร้องทุกข์ว่ามีทรัพย์สินใครหาย
เพียงแต่ว่าผู้ต้องหาก็ยอมรับเหมือนกันว่า
บางครั้งเนี่ยเวลาเมาก็เดินตามห้องเพื่อพยายามจะเปิด
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าแจ้งสามข้อหานะคะ
บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืนโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เรื่องของการครอบครองมีดและพามีดไปในที่สาธารณะนะคะ
และเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

อายุเพิ่งยี่สิบสามปีนะ คือเธอก็ใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตประจำวันและนี่คือ
นี่คือที่พักของเธอคือบ้านอะคือบ้านของเธอ
เลิกงานก็กลับบ้านเนี่ยใครจะไปคิดว่าโอ้โหมันจะมีคนแบบนี้ที่มันเป็นภัยใกล้ตัวเหลือเกิน

ใช่ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ ค่ะ
บอกหนูเห็นข่าวนี้แล้วหนูกลัวเหลือเกินเพราะว่าที่พักของหนูเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ชั้นล่างชั้นเดียวเหมือนกัน
อันนี้สำคัญมากนะคะตั้งแต่เราเล่าข่าวไปเมื่อวานนี้แล้วก็วันที่เกิดเรื่องคุณผู้ชมส่งข้อความมาประเด็นนี้เยอะมาก
ว่าทำไมคอนโดมิเนียมที่สูงขนาดนี้ห้องเยอะขนาดนี้แต่มีกล้องวงจรปิดน้อยมาก
ซึ่งความจริงยุคนี้สมัยนี้กล้องวงจรปิดไม่ได้แพงนะฮะ
มันควรจะเป็นมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยของที่พักอาศัยหรือเปล่า
ควรจะมีสัดส่วนเรื่องของกล้องวงจรปิดตามจำนวนห้องตามพื้นที่ของอาคารอะไรแบบนี้
คือมันไม่ใช่แค่การที่ว่าจะมาตามหาคนร้ายหลังเกิดเหตุนะกล้องวงจรปิด
แต่มันคือการป้องปรามก่อนจะเกิดเหตุด้วยซ้ำ
ถ้าเกิดว่าอย่างนิติบุคคลเนี่ยเขามีใช่ไหมคอนโดเนี่ย
มีกล้องวงจรปิดทุกชั้นมันจะดูได้ไง
ว่าชั้นนี้มีใครเดินเข้าเดินออก
ทำไมไปเดินอยู่ชั้นเจ็ดชั้นแปดกุกกักกุกกักอะไรไปหมด
และน่าเป็นห่วงมากอย่างที่บอกว่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้

ไอ้พฤติกรรมที่มีคนพยายามจะไปเปิดห้องไปงัดห้อง
อย่างน้องผู้เสียชีวิตเคยโดนงัดห้องมาแล้ว
ตั้งสองครั้งนะ คะก่อนจะมาเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ ใช่

น้องที่ถามว่าแล้วหนูจะทำยังไงเนี่ย
คือถ้าไม่นับเรื่องการลืมล็อกห้องหรือไม่ลืมล็อกห้องเนี่ย
ลูกบิดอย่างเดียวเนี่ยที่ประตูอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะฮะ

ไปหาช่างหรือว่าหาญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชาย
ที่เขารู้สามารถทำได้เนี่ยมาใส่พวกกรอนเนี่ยเพิ่มด้วย
มันจะได้มีอีกชั้นหนึ่งสองชั้นสามชั้นอะไรก็ใส่ไปนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ มีห้องบนชั้นห้าที่บอกว่าเป็นห้องว่างอะ

อันนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะนี่คุณชมพู่สลันพัฒน์เนี่ย
ขออนุญาตทางคอนโดเรียบร้อยนะฮะแล้ว
ขึ้นไปดูเนี่ยคือคือห้องที่ไม่รู้มันว่างอยู่จากอะไรนะ เขาเลยใช้คำว่าเป็นห้องร้างคุณภาคภูมิมันไม่ใช่แค่ห้องว่างมันเป็นห้องร้างที่สามารถเปิดเข้าเปิดออกได้ เออ
มันไม่มีคนซื้อห้องนี้หรือ มันว่างอยู่ตั้งแต่ขึ้นโครงการแล้วไม่มีคนซื้อ

หรือเจ้าของห้องแบบปล่อยเลย
มาอำพลางหลักฐานอะไรต่างใน
ห้องเนี้ย นี่คือแหล่งซ่องสุมของนายณัฐชัยอาจสามารถ
คนร้ายที่ก่อเหตุคดีนี้นะฮะ เมื่อกี้คุณเขม ค่ะ
สอนบอกอะไรนะมีหลักฐานคือชุดชั้นในอะไรด้วยใช่ไหมที่
ขโมยเข้ามาท่านผู้ชมดูห้องนี้นะฮะห้องนี้อยู่บน
ชั้นห้านะครับผู้ต้องหาเนี่ยห้องอยู่ชั้นสามแต่เขามี
ที่ มั่วสุมซ่องสุมของเขาเนี่ยคือห้องตรงนี้ ห้องร้าง
ชั้นห้าของคอนโดแห่งนี้ คุณชมพู่สลันพัฒน์นะครับไปเจอ
นะฮะ คือ มันมีพวกเสื้อสีน้ำเงินที่ใส่วันเกิดเหตุ
ที่ทิ้งหลักฐานเอาไว้ที่ว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบตั้ง
แต่เมื่อวานแล้วด้วยนี่เห็นไหมขวดเบียร์นะกระป๋อง
เบียร์มีชุดชั้นในสีดำนะเสื้อชั้นในสีดำสี
ครีมกางเกงชั้นในสีดำวางทิ้งเอาไว้เยอะแยะไปหมด
กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นห้อง นี่เสื้อยืดก็มี กางเกง
ชั้นในในห้องน้ำก็มีเสื้อชั้นในก็มี มีเซ็กทอย อยู่ที่
พื้นห้องน้ำอะ ใต้ชักโครกเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ คือแล้วมัน
ขยะเต็มห้องไปหมด เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยที่ผู้ต้องหา
บอกว่าโอ้โหมามาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้ามากินเบียร์มา
อยู่แถวเนี้ยคือห้องตัวเองอยู่ชั้นสามค่ะห้องพักที่
เกิดเหตุอยู่ชั้นเจ็ดนะครับ คือวันนี้เนี่ย ยังมีร่องรอย
คราบเลือดแห้งติดอยู่กับพื้นนะครับยังทำความสะอาด
ไม่หมดนะฮะ ไปจนถึงจากห้องของผู้ตายไปถึงตรงลิฟต์
นะฮะจุดที่ผู้ตายพยายามร้องขอความช่วยเหลือปุ่มกด
ลิฟต์ตรงผนังหน้าห้องไปถึงหน้าลิฟต์มีร่องรอยนิ้วมือ
เปื้อนเลือดคล้ายตะเกียกตะกายเลยนะฮะ คือที่น้องเต้ยเธอ
ถูกแทงในห้องนะฮะ มันเข้าต้นขาซ้ายมันเป็น เส้น ค่ะ
เลือดใหญ่น้องเขาตะเกียกตะกายมาถึงตรงนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ คือในห้องนอนยังมีตุ๊กตาอยู่หนึ่งตัวมี
คราบเลือดมีเสื้อแขนยาวสีกรมท่าวางอยู่บนเตียงนอน
ห้องข้างเตียงก็ยังมีเลือดอยู่เลยคือเต็มไปด้วยเลือดนะฮะตั้งแต่ห้องของน้องบนชั้นเจ็ดจนมาถึงจุดหน้าลิฟต์นะครับ ผ้าปูที่นอนอะไรพวกนี้นะครับคือเห็นแล้วน่าสงสารน้องมาก นี่ฮะผู้ต้องหาอ้างว่า ห้องไม่ได้ล็อกเลยเปิดเข้ามาจะเอากระเป๋าเจ้าของห้องกลับ
มาเลยไปแอบในห้องน้ำรออยู่ยี่สิบนาทีออกมาเนี่ยเจ้า
ของห้องเห็นเลยมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น พื้นห้องก็มีถุง
พลาสติกใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ที่ผู้ต้องหาบอกว่าเห็นผู้ตาย
เขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ยี่สิบนาทีถึงออกมาเนี่ยนะฮะส่วน
ที่ชั้นสามเนี่ยนะจุดห้องพักของผู้ต้องหาหน้าห้อง
พักยังมีร่องรอยพวกรอยเท้าคราบเลือดเป็นแนวยาวอยู่
นะครับจากราวตากผ้าหน้าลิฟต์ไปเลยนะ คือผู้ต้องหานี่
เขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ นายนัทชัยอาสามารถเนี่ย มี
ภรรยานะครับ แต่ภรรยานี่เพิ่งคลอดลูกได้สิบห้าวันมั้ง
ใช่ค่ะคือผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าตอนที่ตำรวจเข้าไป
ตรวจค้นในห้องของผู้ต้องหาที่อยู่ชั้นสามอะค่ะ ครับ
เขาอยู่กับแม่ ภรรยาและลูกที่เพิ่งคลอดได้สิบห้า
วัน เนี่ยดูสิ คือทีมข่าวของเราคุยกับลูก ครับ
บ้านที่อยู่ในตึกนี้นะคะ เขาบอกว่าเขารู้จักผู้ ครับ
ต้องหาเคยเห็นเคยเจอเคยคุยกันด้วยแต่ไม่คาดคิด
ว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้เพราะว่าก็รู้ว่าเขาอยู่กับ
กับภรรยากับลูกเพิ่งคลอดอะ แต่ว่าด้วยความที่ ครับ
ผู้ต้องหาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร แต่ยอมรับว่าผู้
ต้องหาคนนี้มีพฤติกรรมไปเดินเคาะห้องคนนั้นคนนี้
บิดลูกบิดประตูห้องนั้นห้องนี้บ่อยมาก คนที่ให้ข้อมูล
กับเราบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ชั้นสองเคยโดนแล้วก็
เหมือนกับตัวผู้ก่อเหตุคนนี้ชอบไปดื่มเหล้าในห้องร้าง
ชั้นห้าคือคนในตึกเนี้ยใช้คำว่าห้องร้างไม่ได้
ใช้คำว่าห้องว่าง ใช่ แสดงว่าเขารู้กันแล้วว่ามีห้องร้าง
มันมีห้องร้างที่คนก็เข้าไปได้อะใครก็เข้าไป
ได้มันแปลกมากแล้วผู้ต้องหาเข้าไปบ่อยไปกินเหล้าอยู่ใน

ครับ เขาบอกว่าบังเนี่ยมีพฤติกรรมในการเดินชอบ
เดินเคาะห้องคน ก็มีเพื่อนผมเห็นเป็นบางครั้งครับเขามา
ไม่ได้ถามกันชัดขนาดนั้นครับครับมันบอกว่า
เห็นเขามาบางวันกลับมาก็เห็นเขาเคาะอยู่ชั้นสอง
ครับ บางวันมันกลับมาจากห้องแฟนมันมันกลับ
มาดึกไงครับ คือเพื่อนเขาบอกไหมว่าคนที่เคาะนี่คือใคร มันเอารูปมันดูมันก็บอกว่าใช่บังครับ คนร้าย บังก็คือคนที่เป็น คนร้ายคนนี้เลยเออแล้วนอกจากนี้แฟนเราเองคือเคยเห็นบังเดินเคาะประตูหรือ เออเออยังไงบ้าง เห็นเห็นครั้งเดียว เคยเห็นครั้งเดียวเห็นตอน เขา

เราไล่เรียงภาพจากกล้องวงจรปิดได้มานะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุยี่สิบห้าธันวาคมประมาณสี่ทุ่ม
นี่นะฮะสี่ทุ่มเสร็จนะวงจรปิดจากตึกคอนโดฝั่งตรงข้ามตึกที่เกิดเหตุนะครับ
จะเห็นภาพของนายนัทชัยผู้ต้องหาก่อนจะก่อเหตุเนี่ยนี่เห็นภาพอย่างชัดเจน นะ
เป็นวงจรปิดสองมุมนะฮะเป็นภาพต่อเนื่องกันนายนัทชัยสวมเสื้อขาวแขนกุด
กางเกงขาสั้นลายสีน้ำเงินรองเท้าแตะเดินแบบสบายใจไม่รีบร้อนนะ
ออกจากประตูคอนโดข้ามฝั่งถนนผ่านลานจอดรถ ข้ามมายังถนนด้านหน้าคอนโดฝั่งตรงข้าม
จากนั้นก็ไปจนถึงถนนทางเข้าคอนโดแล้วเลี้ยวขวาไปยังร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งจะอยู่ที่อาคาร ซี หนึ่ง แต่อาคารเกิดเหตุเนี่ยจะอยู่อาคาร บี สอง
ผ่านไปสองนาที นายนัทชัยเดินผ่านกล้องวงจรปิดจากมุมขวามาจากร้านสะดวกซื้อ
นี่ถือเบียร์มาแล้วหนึ่งขวด นะแล้วเดินข้ามฝั่งถนน กลับมายังอาคารของตัวเองคือตึก บี สอง ค่ะ
ซึ่งก็คืออาคารที่เกิดเหตุ แล้วเดินตามแนวถนน มุ่งหน้าไปยังประตูทางเข้าอาคารตึก บี สอง
แล้วก็เข้าไปในคอนโด แล้วบอกว่ากดลิฟต์ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อก่อนที่ชั้นห้าห้องร้าง
แล้วก็ขึ้นไปดื่มเบียร์อยู่ที่ระเบียงชั้นเจ็ดนี่นะฮะแต่ลิฟต์จะเห็นแค่ชั้นหนึ่งตอนขึ้นไป
ค่ะทีนี้ค่ะในส่วนของผู้เสียชีวิตนะคะน้องเต้ยนางสาวอินทุออนเนี่ยค่ะ
แพทย์ชนสูตรบอกว่า สาเหตุการเสียชีวิตคือเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดจากการถูกแทงที่บริเวณต้นขาด้านซ้าย

เสียเลือดมากนะคะญาตินำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพระงามจังหวัดนครปฐม
คือครอบครัวของน้องเขาอยู่ที่นครปฐมกันน่ะนะคะ วันนี้บรรยากาศเศร้ามาก
พี่สาวแท้ๆนั่งร้องไห้อยู่ข้างโลงศพ พี่สาวชื่อว่าคุณภัทรวดีอายุสามสิบหกนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเธอกับน้องสาวเป็นเด็กกำพร้าเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่อายุสามขวบ
คุณลุงกับคุณป้าเป็นคนเลี้ยงดูพอเรียนจบมสามน้องสาวก็ออกมาทำงาน
จนมีแฟนคนแรกและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้ลูกชายอายุเจ็ดขวบค่ะ
ลุงกับป้าที่พิจิตรเลี้ยงดูอยู่ ที่ผ่านมาเป็นห่วงน้องสาวนะคะที่พักอาศัยอยู่คนเดียว ครับ
คือน้องสาวก็ไม่อยากจะให้พี่สาวเป็นห่วงก็มักจะบอกว่าอยู่กับเพื่อน ครับ
แต่เธอบอกว่าเธอก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าน้องอยู่กับเพื่อนก็เป็นห่วงอยู่ตลอดว่าน้องก็คงอยู่คนเดียวนั่นแหละ
เหตุการณ์นี้มันโหดร้ายเกินไป ไม่อยากจะเชื่อว่าน้องสาวลืมล็อกประตูห้อง
คือผู้หญิงอยู่คนเดียวเพียงลำพังเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะลืมล็อกประตูอะค่ะ
พี่สาวเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่า เขาทำน้องเราทำไมถ้าไม่หวังข่มขืนแล้วจะทำน้อง
มางัดห้องน้องเราทำไมคิดอยู่เหมือนกันว่าน้องเราเป็นคนสับเผาอย่างนั้นเหรอ มันไม่น่าใช่นะ อะไรอย่างงี้ไง มันมันไม่น่าใช่นะว่าน้องเราจะเป็นคนสับเพ่าถ้ารู้ตัวเองดีว่าอยู่คนเดียว
ไม่น่าจะเปิดประตูห้องไว้อย่างนั้นไม่น่าจะแบบมันต้องมีมั้งแหละ
ล็อกประตูหรือลงกรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หนูก็มานั่งคิดนะว่ามันเป็นไปได้เหรอ
ว่าน้องเราจะสะเพราขนาดนั้นโดยการที่ไปไหนเราไม่ล็อกห้อง
รู้ว่าสมบัติไม่มีแต่ด้วยสัญชาติยานของคนอยู่คนเดียวป่ะ
เข้าออกต้องล็อกแล้ว นี่นะคะ
เรื่องล็อกประตูก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวฝากตำรวจนิดนึง
แต่ตำรวจสันนิษฐานว่าเหมือนน้องเขาสั่งอาหารแล้วลงไปรับอาหาร
ตั้งใจว่าคงจะแป๊บเดียวอะไรแบบนี้ไม่ทันได้ล็อก
ซึ่งก็จะมีการชาปนกิจศพน้องวันที่ สามสิบ ธันวาคม
พรุ่งนี้ญาติจะเตรียมไปที่เกิดเหตุ
เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ

ก็รู้แล้วว่าประตูของห้องผู้ตายเนี่ย
เขามีร่องรอยการถูกงัดถูกแงะอะไรหรือเปล่า
น่าสงสารเหลือเกินนะครับนี่มีลูกอายุเจ็ดขวบด้วย

ท่านผู้ชมครับ นายนัทชัยอาจสามารถเนี่ย
คอนโดที่เกิดเหตุอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการ
แต่ว่าภูมิลำเนาเขาเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับ
วันนี้ญาติของผู้ต้องหา
ได้ออกมาขอโทษทางครอบครัวฝั่งของน้องเต้ยที่เสียชีวิต

นะฮะญาติญาติอยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
คือพ่อของเขาวันนี้ไม่อยู่นะไปทำงานอยู่ต่างอำเภอนะครับ
แต่มีญาติเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

นายนัทชัยจะกล้าก่อเหตุฆ่าคนตายขนาดนี้
ที่ผ่านมาเท่าที่รู้คือไม่มีคดีอะไรติดตัว
แต่พฤติกรรมส่วนตัวของนายนัทชัย
ตอนที่อยู่ที่บ้านที่นครศรีธรรมราชนะ
คือชอบตั้งวงต้มน้ำกระท่อมดื่มกับเพื่อน
นายนัทชัยเนี่ยมาอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็มาอยู่ที่สมุทรปราการมาทำงานนะครับ

หลังจากแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย
ก็มาทำงานที่นี่นะที่สมุทรปราการกับกรุงเทพ
แล้วก็ไปขายอะไหล่รถช่วยเหลือครอบครัวฝ่ายภรรยา
ขายเนื้อวัวในตลาดแห่งหนึ่งด้วย
ญาติบอกว่า ถ้าทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิด
ชดใช้โทษในเรือนจำ
พร้อมกับฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ซึ่งขอให้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิต
ดำเนินคดีตามกฎหมายกับนายนัทชัยได้อย่างเต็มที่เลย
ษหรือว่าก็อภัย อันนี้ กายผู้เสียหาย ทำไปตาม กฎหมายเดียวกัน เป็นเด็กที่ว่า
มันก็ เดี๋ยว กินน้ำต้มน้ำไรแบบนั้นนะ
เกี่ยวกับยาเรื่องเรื่องคดีค่าอะไรมันก็ไม่มีนะ

ช่วยเมียไปช่วยแม่ยายค่ายค่ายค่ายเนื้อเนอะค่ายเนื้อ

แต่ว่ามาเกิดเหตุการณ์นี้ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่แบบพื้นนะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราบอกว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและผู้ดูแลห้องพักที่เกิดเหตุไปเคลียร์พื้นที่ค่ะ
นี่นะคะก็ไปทำความสะอาดคราบเลือดภายในห้องพักของผู้ตายมีการนำผ้าปูที่นอนฟูกนอนเอาไปทิ้ง
ส่วนกลางของคอนโดก็มีการเคลียร์ทำความสะอาดคราบเลือดบนพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนราคาแพงจริงๆสำหรับที่พักอาศัยที่มีคนอาศัยกันอยู่เยอะๆนะคะ ครับ
มาตรการด้านความปลอดภัยมันต้องเข้มงวดค่ะ
เรื่องของกล้องวงจรปิดไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะมันควรจะเป็นสิ่งที่ป้องกันเหตุนะคะ
เพราะคอนโดมิเนียมแห่งนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตั้งหลายครั้งตั้งหลายห้อง
เรื่องของคนแปลกหน้าเข้าไปไปแอบเปิดประตูไปบิดลูกบิดประตูหลายครั้งจริง
อกจากนี้ไอ้ห้องที่มันเป็นห้องร้างห้องว่างอะไรแบบนี้ในแต่ละที่สำรวจดูหน่อยมันน่ากลัวนะ
คือจากห้องร้างเนี่ยมันกลายเป็นรังโจรนะฮะ

เหมือนกับทางนิติเขาบอกว่าความจริงเขาก็มีเงินส่วนกลางนะ
แต่ว่าเขาก็จะต้องทยอยทยอยทำตอนนี้กำลังไล่ทำเรื่องระบบวางท่ออะไรอยู่เนี่ย
ก็เลยยังไม่ได้ไปไล่ติดกล้องวงจรปิดให้ครบทุกชั้น
แต่มันต้องมีมันจำเป็นมันคือสิ่งจำเป็นมาก
คือบางเรื่องมันรอกันไม่ได้นะมันรอกันไม่ได้เหมือนกันนะ